เรื่องของควายก็ไปดูควายสิมาชี้ที่ผมทำไม

แต่เดี๋ยวจะพาไปดูควายตัวนี้ดูซิว่าควายตัวนี้ชอบกินอะไร

น้องควายตัวนี้มันชอบกินอะไรรู้ไหม
โอ้โหมันมันมือถือ
เหรอต้องเป็นสีอะไรนะ โอ้ยถ้าเป็นเป็นสีสี silver ก็ดี
เออนั่นแหละแล้วเขาชอบกินแบบนั้นเลยอะ
แต่เอางี้ละกันเรื่องของเรื่องมันรักสุขภาพเหรอน้องใบตอง
ก็ใช่อะสิปกติแล้วเนี่ยควายกินย่าแต่ดูน้องควายตัวนี้ชอบกินแอปเปิ้ล โอ้โห
แล้วน้อง แล้วน้องมีชื่อว่าน้องกำไร
น้องกำไรเนี่ยเป็นควายเพศเมียอายุเจ็ดปีท้องแก่ด้วยนะ
ท้องแปดเดือนแล้วอะอาศัยอยู่ในข้อควายที่สวนป่าบ้านเสาห้า
หมู่สี่ตำบลสระร้องไห้อำเภอวิเศษชายชาญจังหวัดอ่างทองเนี่ยนะคะ
ที่แห่งนี้ก็คือสารต้นตะเคียนแม่แก้วเรือนทองนั่นเอง
ทางอาจารย์เสาห้าเล่าให้ฟังว่า
มีลูกศิษย์มาปรึกษาว่าอยากจะหนุนดวงถ่ายชีวิตควายตามพิธีโบราณนะคะ
เลยไปที่โรงฆ่าสัตว์แล้วไปถ่ายชีวิตควายตัวนี้มาทำพิธี
แล้วทางลูกศิษย์ก็เลยให้อาจารย์เลี้ยงไว้เป็นอย่างดี
แล้วก็ทำคอกให้แบบมีมุ้งกันยุงนะ
ติดพัดลมเอาไว้อีกสองตัวด้วยนะ
เปิดให้แบบตอนกลางคืนไล่ยุงอะไรอย่างนี้ค่ะ

แล้วกำไรนี่ก็ชอบกินแบบผลไม้อะกินแอปเปิ้ล
เพราะว่ากินแอปเปิ้ลตอนกลางคืนก็คือจะอิ่มจะได้แบบไดเอท

จริงส่วนใหญ่เขาบอกว่าชอบกินแอปเปิ้ลนะ
เพราะว่าเหตุผลที่กำไรชอบกินแอปเปิ้ลก็คือ
มีอยู่วันหนึ่งทางอาจารย์เนี่ยทำแอปเปิ้ล
ลาแอปเปิ้ลมาจากแม่แก้วเรือนทอง
คุณนึกออกมาที่วัดเนี่ยวัดป่าบ้านเสาห้าเนี่ย
มีแม่แก้วเรือนทองก็คือตะเคียนที่อยู่ในห้องกระจกอะนะ
แล้วก็ท่านอาจารย์เนี่ยได้ไปลาแอปเปิ้ลมาจากแม่แก้วเรือนทอง

แล้วก็ให้ลูกศิษย์ผ่าแอปเปิ้ลไว้เอามาให้กำไรกิน
แล้วคุณดูกำไรเคี้ยวแบบฟิน

ไม่เคยเห็นควายกินแอปเปิ้ลอร่อยขนาดนี้
ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาทางอาจารย์และลูกศิษย
จะนำแอปเปิ้ลที่มีคนเอามาถวายแม่แก้วเรือนทอง

มันก็แปลกไม่เคยเห็นแต่ว่ามันก็เป็นผลไม้อะ

มันเป็นผลไม้สัตว์เขาก็ทานได้
ไหมล่ะเพราะฉะนั้นก็คนที่ไปถวายแม่แก้วเรือนทองอะ

นะได้บุญสองต่อเลย

รุ่นไหนสรุป เป็น ไม่ใช่แอปเปิ้ลที่เป็นมือถือ
เรื่องของเรื่องแอปปงแอปเปิ้ลแบบนี้ก็กินเหมือนกัน
ถ้ามีโอกาสนะกินแต่ส่วนใหญ่
อะไรเราไม่ฟังอย่างอื่นเลยจะอ๋ออย่างเดียว